ก็เลยทำให้มีการพูดถึงคดีก่อนหน้า
ที่เป็นที่จดจำของสังคม

ซึ่งเป็นเยาวชนขับรถชนรถตู้บนทางด่วน
ที่ล่าสุดนะครับอธิบดีกรมคุมประพฤติ

ขณะที่รองผู้อำนวยการโรงพยาบาล

ผู้ต้องโทษคดีแพรวาได้เข้ามาปฏิบัติงาน
ำเพ็ญประโยชน์ในโรงพยาบาล
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด มกราคม
ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์

แพรวาอดีตเยาวชนที่ขับรถยนต์

บนทางยกระดับดอนเมืองโทเว
ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตรวม เก้า คน

ภายหลังที่ผู้ต้องโทษถูกสารตัดสิน
ให้จำคุกสองปีฐานขับรถโดยประมาท

ก่อนสารอุทธรณ์จะเพิ่มโทษรอลงอาญา

บำเพ็ญประโยชน์ปีละ สี่สิบแปด ชั่วโมง

ซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้
จนกระทั่งช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ผู้ต้องโทษได้ยื่นต่อสารว่าได้บำเพ็ญประโยชน์

ซึ่งไม่เป็นไปตามเงื่อนไขของกรมคุมประพฤติ
พร้อมทำหนังสือร้องไปยังสำนักงาน
ผู้ตรวจการแผ่นดินว่าถูกเจ้าหน้าที่

ล่าสุดพันธ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนัน
อธิบดีกรมคุมประพฤติยืนยันว่า

และบำเพ็ญประโยชน์ตามคำสั่งของศาล

ประกอบกับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ไม่ได้เป็นภาคีกับกรมคุมประพฤติ
จึงเกิดปัญหาทำให้เจ้าหน้าที่ไม่ทราบว่า

ตามเจตนารมณ์ของศาลหรือไม่
กรณีนี้เนี่ยนะครับได้ไปติดต่อ

หรือที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยได้นำเสนอ
ต่อสารเอง เก้าสิบ ชั่วโมง

เริ่มตั้งแต่กลางเดือนกุมภา

ตามข้อเท็จจริงเนี่ยสามปีไม่ได้ทำเลย

ก็คือบริจาคโลหิตและเจ้าหน้าที่นับให้

เคี่ยวเข็นให้ทำก็ยังยังไม่ได้ทำนะครับ

การศึกษาเล่าเรียนซึ่งเจ้าหน้าที่
ที่รับผิดชอบที่ผ่านมาก็อรุมอร่วย

เข้มงวดกวดขันเนี่ยก็มีปรากฏการณ์

ภายในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ซึ่งพันเอกนายแพทย์พีรพลปกป้อง
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า

ของผู้ต้องโทษก็ได้ยืนยันว่า

ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้า

โดยมีเงื่อนไขให้ดูแลคนป่วย

โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ก็ได้มีเจ้าหน้าที่จากกรมคุมประพฤติ

เข้ามาดูแลการปฏิบัติงาน
และไม่ได้ทักท้วงว่าทำผิดอย่างไร

ทางราชการด้วยกันเองเท่านั้น
แม้ว่าคำชี้แจงของรองผู้อำนวยการ

จะมีความขัดแย้งกับข้อมูลของอธิบดี

แต่บทสรุปของคดีแพรวานี้จะลงเอยอย่างไร
ก็คงต้องรอคำวินิจฉัยจากศาล

ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน